คือมีคนดูสี่ล้านครั้ง

ก็แต่งกายแบบเสื้อยืดกางเกงขาสั้น
เข้าไปขอเบิกเงินหกล้านบาทครับ

แบบว่าเสียงดังใส่อะเสียงดังแบบนี้ครับ
ถอนหมดเลยเหรอหกล้าน อืม อ่า
ร้านพี่ ต้องแจ้งล่วงหน้าไม่มีเงิน คุณนิกรค่ะคุณนิกร ไม่มีเงินสดถึง คุณนิกรค่ะ มันมีเติมมันก่อนมัน ต่อไม่ทีนะ อืม อะ

คุณตาเนี่ยมาติดต่อขอถอนเงินหกล้านบาทครับ
ที่ธนาคารสีชมพูย่านห้วยขวางนะฮะ
ประเด็นไม่ได้อยู่ที่แต่งตัวธรรมดามา

ทำไมพนักงาน ธนาคารพูดเสียงดังใส่
พูดห้วนๆอะ อ่าพูดห้วนๆคือธนาคาร

ต้องแจ้งล่วงหน้าซึ่งอันนี้ ถูกนะฮะ นะครับ

ผู้หญิงคนหนึ่งไปติดต่อที่ธนาคารถ่ายคลิปนี้เอาไว้
อย่างที่เห็นในคลิปสงสารลุง

พูดไม่มีหางเสียงเลยไม่น่ารักเลย
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์เพียง สิบสอง ชั่วโมงครับ
มีคนเข้าไปชมคลิปแล้วกว่า สี่ ล้านครั้ง
และเข้ามาแสดงความเห็นกันอย่างล้นหลาม
ส่วนหนึ่งมองว่าพนักงานหญิงพูดเสียงดังเกินไป
ธนาคารควรอบรมกิริยามารยาท
และไม่ควรสักถามลูกค้าว่าจะถอนเงินไปทำอะไร

อันนั้นเสียงหนึ่งนะแต่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งผม
ค่อนข้างจะเทใจมาฝั่งนี้

ที่พนักงานหญิงพูดเสียงดังน่ะดีแล้ว
คุณตาอาจจะอายุมากหูอาจจะได้ยินไม่ชัด หูตึงอย่างนี้เหรอ?
ไม่เห็นจะไม่สุภาพตรงไหนนะครับ
อันนี้ ผมยังเฉยแต่ที่เห็นด้วยที่สุดคือ
พนักงานทำดีนะ ที่ถามคุณตาว่าจะเอาเงินไปทำอะไร
คุณผู้ชมเคยได้ยินข่าวพวก
อ้าวที่ดินติดจำนองคุณตาช่วยหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวถอนที่ดินมาแล้วขายที่ดินเอาเงินมาแบ่งกัน
คุณตาไปถอนเงินที่ธนาคารมานะ

เอาเงินไปเลย เอาเงินไปอะทิ้งคุณตาเนี่ย
เขาถามผมว่าเขาทำถูกต้องแล้วนะ

อีกอย่างหนึ่ง ขอไปฮะมันมีข้อกฎหมาย
หากจะฝากถอนเงินสดเกินกว่าสองล้านบาทนะปุ้ย
ถ้าปุ้ยจะไปถอนนะจะต้องทำเอกสารส่งแบงค์ชาติด้วย
มันเป็นกฎหมายอันนี้เพราะป้องกันการฟอกเงิน

คืออันนี้ประเด็นแตกแหละนะครับก็คือเสียงดัง
เสียงดังไหมไม่มีหางเสียงไหม
แต่อันที่เรื่องของถามว่าจะเอาเงินไปทำอะไร
ผมว่าอันนี้สำหรับคนชะลาแบบนี้นะ
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่ท่านเนี่ยป้องกันความเสียหาย
ที่อาจจะเกิดขึ้นในส่วนนี้ผมเห็นด้วย
เพราะสมมุติท่านเบิกเงินหกล้านไปแล้วมีโจรรู้เห็นนะเนอะ
เขาป้นคุณลุงคุณตาไปหกล้านคุณตาทำยังไง

อยู่ก็มาเบิกเงินหกล้านแบบนี้ก็ถามก็ตรวจสอบนะฮะ
แต่ว่าก็ต้องดูแหละว่าเจตนาของพนักงานเนี่ย
เขาเจตนาดีแบบนี้ด้วยหรือเปล่าจริง